ส่วนในช่วงนี้เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวดีกว่า

บรรยากาศดีเป็นธรรมชาติธรรมชาติ

เพราะว่าสาวต้องชอบดอกไม้งาม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปที่โคราช

พ่อแม่พี่น้องไปกันเถอะครับ
แวะถ่ายภาพเซลฟี่
ชมความสวยงามของดอกเฟื่องฟ้าและดอกทองอุไรนะครับ
บนสะพานไม้เก็บฟาร์มสุขกลางทุ่งนา
ที่บริเวณริมถนนบ้านโคกหินช้าง
ตำบลสาหร่ายอำเภอชุมพวง
จังหวัดนครราชสีมาก็ โคราชนั่นแหละ ค่ะ อ่า จ้ะ
เป็นจุดเช็คอินที่มันกิ๊บเก๋จริง
ตอนนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปเก็บความประทับใจแล้วนะ
แล้วก็ได้เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชนและชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วย

ก็หน้าหนาวแบบนี้ช่วงนี้ดอกไม้บาน

สะพานไม้ที่ทอดยาวโค้งไปมาประมาณสัก สี่ร้อยเมตร

จะได้เห็นแบบกว้างครับคุณผู้ชมครับ

รอได้รูปสองรูป

เป็นที่คนถ่ายหรืออะไรก็ไม่รู้ค่ะคุณ

สวยงามมากคุณดูสีดิ เออ โอ้

ใครอยากจะแวะไปเที่ยวสะพานไม้ไผ่แห่งนี้

เป็นที่ตั้งเนี่ยที่ห่างจากตัวอำเภอชุมพวง

ก็ต้องบอกว่าไม่ใกล้ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ

เดินทางมาชมความสวยงามกันเป็นอย่างมาก

เอาจริงแต่คุณต้องใส่ใจตัวเอง จริง
ยิ่งที่ไหนที่มีคนไปเยอะ ๆยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังนะ ค่ะ ถูก ต้องแล้วเชื่อว่าหลายๆคนรู้วิธีการป้องกันตัวเองอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นก็ไปเที่ยวแบบสบายใจไม่ต้องกังวลอะไรกันมากมายครับ